ข่าวนี้เลือกที่จะเล่าข่าวนี้ตั้งแต่กลางวันกลางวันแบบนี้
เขาบอกว่าเป็นเรื่องอาถรรพ์ห้องหมายเลข๓๔
นี่เป็นห้องในโรงแรมม่านรูดค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่ามีคนเสียชีวิตในห้องนี้
ถ้ารวมรายล่าสุดเนี่ยคือเป็นศพที่สามแล้ว
แล้วรายล่าสุดเนี่ยคือนัดผู้หญิงมาเปิดเบียร์นั่งกินกัน
ปรากฏว่าฝ่ายชายอยู่ดีก็มีอาการปวด
คือมีอาการปวดหัวซุดลงล้มหมดสติ

และเห็นกู้ภัยตอนที่มาเก็บศพนะ
เห็นเหมือนวิญญาณผู้ชายนั่งอยู่บนเตียงนะฮะ

แล้วก็มีนักข่าวที่ถ่ายภาพของเหตุการณ์

แล้วก็บอกว่าเคยเห็นผู้หญิงนั่งอยู่บนเตียงด้วย

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานค่ะ
ตำรวจสพสำรงเหนือได้รับแจ้ง
ว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ในโรงแรม
ที่อยู่ในซอยสันติคามสองที่อำเภอเมืองสมุทรปราการ

พร้อมกับแพทย์เวรของโรงพยาบาลสมุทรปราการเนี่ยนะคะ

ในห้องเบอร์สามสิบแปดเนี่ยคุณผู้ชม
เจอศพของนายสายันเงินมูลอายุห้าสิบสามปี

หงายเสียชีวิตอยู่ที่พื้นห้องนะคะ
ลักษณะก็คือสวมเสื้อยืดสีเทากางเกงขายาว

ไม่เจอร่องรอยการถูกทำร้าย
แล้วในห้องเนี่ยมีขวดเบียร์ค่ะ

ยังเหลือขวดเบียร์ที่ไม่ได้เปิดกินอีกสี่ขวดนะคะ

ถามผู้หญิงที่อยู่ด้วยกันค่ะ
ชื่อนางสาวเอขอเรียกว่านางสาวเออายุสี่สิบหกปีนะคะ
ซึ่งเธอบอกว่าตัวนางเสาเอ
เพิ่งจะรู้จักนายสายันสองวันเอง
โดยนายสายันเขาก็มีอาชีพเป็นช่างรับเหมาก่อสร้าง
แล้วก็มีการคุยกันผ่านทางแชทก็เหมือนกับมาจีบเนี่ยแหละค่ะให้เปิดกล้องให้พูดคุยกันจนกระทั่งฝ่ายชายเนี่ยบอกว่าอยากรู้จัก
ถ้าเกิดว่าได้เจอเนี่ยก็จะไปขอแต่งงานด้วย
ฝ่ายชายเนี่ยเขาเป็นคนเปิดห้องเข้ามาก่อน

ก็เข้าไปไปนั่งคุยกันกับฝ่ายชาย

ปรากฏว่าฝ่ายชายเขามีอาการคือปวดหัว
หลังจากนั้นฝ่ายชายค่อยซุดค่ะ

อังจมูกดูหมดลมหายใจหรือเปล่า
อืมนี่แหละค่ะเขาก็เลยรีบไปแจ้ง
พนักงานของโรงแรมม่านรูดเดี๋ยวฟังเธอเล่าหน่อยละกันนะคะ
มันก็นานแล้วมั้งเนี่ยจะเป็นชั่วโมงหรือยังจำไม่ได้แล้วกำลังงงเหมือนมันนานแล้วแหละ อืมเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะแล้วทีนี้เรื่องราวอาถรรพ์ที่ว่าเนี่ย
เราก็ต้องไปถามผู้ช่วยเจ้าพนักงานตำรวจสภสำโรงเหนือ
นายสุภาชัยวันเดียยาอายุสี่สิบสามปีเล่าให้ฟังค่ะ
ถึงเรื่องราวความอาถรรพ์ของห้องหมายเลขสามสิบ
คือเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะคุณสุภาชัยเคยมาเก็บศพแล้วสองครั้ง
แล้วรอบนี้มาอีกนะคุณเป็นศพที่สามแล้ว

ใช่ค่ะทีนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อเพราะอะไรรู้ไหม
ตอนนี้พอมีคนเสียชีวิตเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องไปทำความสะอาด
แล้วก็พ่นพวกยาฆ่าเชื้อป้องกันโควิดสิบเก้า
แล้วเดี๋ยวก็จะให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
ทีนี้คนที่เข้าไปพ่นยาเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะ
เจ้าหน้าที่ก็กำลังพ่นยาอยู่เลยนะ
แต่รู้สึกว่าเหมือนกับเห็นเป็นเงาดำนั่งอยู่ที่เตียง

เห็นตอนนั้นก็เลยลองไปถามฝ่ายหญิงที่อยู่ในห้องด้วยกันกับผู้ตายเนี่ยนะคะ

ก็ถามว่าก่อนที่ฝ่ายชายจะเสียชีวิตนั่งอยู่ตรงไหน
ฝ่ายหญิงก็บอกว่าพี่นั่งอยู่ตรงที่พี่นั่งตรงนี้นั่นแหละ
ทีนี้ก็เลยเอ๊ะเงาดำนั้นน่าจะเป็นดวงวิญญาณของผู้ตายหรือเปล่า

อันนี้เรื่องหนึ่งแล้วนะทีนี้พอมันเป็นข่าวแบบนี้นักข่าวเขาก็ลงไปทำข่าวค่ะคุณผู้ชม
มีนักข่าวคนนึงเนี่ยเขาก็มาถึงจุดที่เกิดเหตุเขาก็ทำข่าวเลยเอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยไปถ่ายรูป
พอออกจากห้องมาปั๊บมาตรวจสอบมาดูรูปที่ถ่ายรูปศพอะนะ
ปรากฏว่าอ้าวหายไปไหนอะกดถ่ายแล้วแต่ไม่มีภาพศพอยู่ในโทรศัพท์มือถือนักข่าวก็ต้องกลับเข้าไปถ่ายใหม่อีกอะนะคะ
อันนี้เป็นเรื่องหลอนที่สองนอกจากนั้นเนี่ยคุณสุภาชัยเขายังบอกด้วยบอกว่าก่อนหน้านี้นะ
พนักงานโรงแรมเนี่ยเขาบอกบอกว่าเคยเห็นผู้หญิงอะนั่งหวีผมอยู่ในห้องนี้ห้องเบอร์สามสิบแปดนั่นแหละโอ้ยหลาย
หลายเรื่องมันมามันมารวมกันเนี่ยก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องลี้ลับที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้
เอาฟังเสียงผู้ช่วยเจ้าพนักงานค่ะ
พ่นตอนพ่นยาพ่นอย่างเงี้ยหลังห้องมันก็ตะคุ่มตะคุ่มเสร็จใช่ป่ะเหมือนมีมีผู้ชายนั่งอยู่บนเตียงแต่ตัวโสดนอนอยู่นี่แล้ว
พอดีก็เลยถามผู้หญิงว่าเห็นเป็นเงาผู้ชายนั่งเลย
ก็ถามเมื่อกี้ว่าแต่ผู้หญิงเขาก็เลยบอกว่าใช่

อยู่ก็กำลังจะยกเบียร์ก็หงายลงมาเลย ก็แป๊บ เห็นนานไหม

ว่าพี่คนนั้นมาก็เลยเอาเครื่องออกเลย เออก็ถึงยังยังจะถามผู้หญิงได้เลยว่าใช่ ใช่นั่งเลย อืม เป็นเงาสีดำๆนะครับ ห้องนี้เคยมีประวัตินะ ห้องนี้เคย มี เมื่อก่อนเคยมีผู้หญิงอ่าฆ่าตัวตาย
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็จากข้อมูลนะคะที่เจ้าหน้าที่ก็ได้มา

แต่ว่ากรณีนี้สำหรับผู้เสียชีวิตรายล่าสุด
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าน่าจะเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัว
เพราะว่าหลายคนก็สนใจไปที่เรื่องของการเสียชีวิตนะ

บางคนก็ไม่ได้สนใจเรื่องของอาถรรพ์ของห้องนะฮะ

เดี๋ยวหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ
เรื่องต้นนะฮะคืบหน้าสำหรับข่าวนี้นะครับ
ก็ทางด้านของญาติทราบเรื่องแล้ว
ทราบว่าผู้ตายเสียชีวิตแล้วนะครับ
ก็เดินทางมาจากสุราธานีเพื่อจะมารับศพ
ที่โรงพยาบาลประมาธิบดีที่จังหวัดสมุทรปราการ
ประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดนะครับ
ส่วนประเด็นการเสียชีวิตทางญาติบอกว่าไม่ติดใจ
เนื่องจากผู้เสียชีวิตนั้นมีโรคประจำตัว
ก็คือโรคความดันต่ำก็อาจจะเกิดจากโรคประจำตัวนี่แหละฮะ
ทำให้เสียชีวิตในที่สุดนะครับ